จะลงแข่งฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกในวันนี้นะครับ
ก็เป็นเกมชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
แข่งที่จีนซึ่งปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของไวรัสโคโรนานะครับ
แต่ว่าทุกคนก็พร้อมสำหรับการแข่งขันนะครับ

แล้วก็เชื่อว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
เขาก็ยังมั่นใจในตัวลูกทีมว่าจะสามารถผ่านเกมนี้ไปได้ด้วย
หลังจากแถลงข่าวเสร็จนะครับนักเตะของบุรีรำก็ลงฝึกซ้อมที่สนามจริงนะครับเนี่ยครับ
อนามัยก็ต้องเซฟตัวเองเอาไว้ก่อน
นะครับก็เดี๋ยวกลับมาอย่างชนบุรีเมื่อวานนี้กลับมาถึงก็แวะโรงพยาบาลก่อนเลยนะตรวจร่างกายทุกคนนะครับ
ตอนนี้ปิดหน้าอย่างเดียวไม่พอแล้วต้องปิดตาด้วยนะ
กลับมาเนี่ยโอ้สบายเลยครับชนะแน่นอนนะครับ
เคลียร์เลยไม่ต้อง ตาแล้วใช่นะครับ ก็หวังว่าอย่างนั้น

ศลักษณ์สุภโชคนะครับก็ลงซ้อมกันขาดไปแค่สุภชัยใจเด็ดที่มีอาการบาดเจ็บ
อากาศที่นู่นก็ประมาณ หกถึงเจ็ด องศานะครับ
ก็จะเตะบ่ายสองตามเวลาไทยซึ่งหากชนะเนี่ย
รีรำก็จะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับ
โยโกมาเอฟวารินอสทีมของธีรทรนะครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งทีมคือชุนบุ๊กของทางเกาหลีใต้นะครับ
ซึ่งรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเตะในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ครับ ครับ